ส่วนความคืบหน้านะคะการที่ไปพบศพชายชาวอิตาเลียนเนี่ยนะคะถูกฆ่าหันศพแล้วก็เผานั่งยางในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
ตำรวจเนี่ยดูจากหลักฐานและคาดการณ์นะคะน่าจะเป็นอดีตพันรยาซึ่งเป็นชาวไทยนี่แหละนะคะ
เป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุแต่ทีนี้จะไปร่วมมือกับสามีคนปัจจุบันซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสได้หรือเปล่า
ตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะคะยังคงให้การภาคเศษค่ะ
ในอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร

เมื่อช่วงค่ำวานนี้นำตัวมาสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรโกสัมภีร์
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหา
ในพื้นที่รอยต่ออำเภอโกสัมภีนคร

คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพของนาย
ถูกเผานั่งยางอำพลางคดี
แล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเดินทาง
พบอยู่ในป่าใกล้กับอ่างเก็บน้ำ
อำเภอบึงนาบรางจังหวัดพิจิตรนะครับ
ทั้งนางสาวรุจิราซึ่งเป็นภรรยา
แล้วก็นายอาโมรีริโก้นะครับชายชาวฝรั่งเศส
ใช่ค่ะชายชาวฝรั่งเศสที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้
ที่ชื่อว่านายอมรีเนี่ยให้การภาคเศษอยู่นะคะแต่ว่ายอมรับว่าที่ผ่านมารับรู้เรื่องราวที่
นางสาวรุจิราเนี่ยลงมือฆ่านายจูเซเป้ซึ่งเป็นสามีเก่า พร้อมอ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการลงมือฆ่า
แต่ที่ต้องหลบหนีมาด้วยกับนางสาวรุจิราเพราะตัวเองเป็นห่วง
เป็นแฟนกันแล้วก็ต้องเป็นห่วงนะคะซึ่งนางสาวรุจิราบอกว่ารู้จักสถานที่หลบตัวหลบซ่อนตัว
ขอให้มาเป็นบอดี้การ์ดให้หน่อย นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าระหว่างการหลบหนี
เห็นข่าวเจ้าหน้าที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพของตัวเองแล้วก็เป็นภาพเส้นทางการหลบหนี
ก็เลยตัดสินใจซื้อสเปรย์มาเอามาพ่นทับรถเก๋งของตัวเอง
เลขทะเบียนสมุทรสงครามที่ใช้ในการหลบหนีเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
เปลี่ยนจากสีบรอนเงินให้เป็นสีดำทั้งคันแต่การไปซื้อสีสเปรย์มาแบบนี้
ก็เป็นที่มาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้หลักฐานแล้วก็รู้เส้นทางการหลบหนีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ

ก็ตามจับกลุ่มตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ
สำหรับฝ่ายหญิงผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ตำรวจคาดว่าคงไปไม่ได้ไกล
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งไล่ล่าติดตามเข้าไปในป่าอีกครั้งเพื่อจับกลุ่มตัวให้ได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ติดตามแกะรอยผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะคะ
ซึ่งเป็นสาวชาวไทยแล้วก็หนุ่มชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ
ก็คือสองคนนี้เอาโทรศัพท์ไปขายในจังหวัดกำแพงเพชร
ก่อนที่จะขับรถเก๋งออกจากรีสอร์ทมุ่งหน้าไปที่ตาก
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็สืบทราบแหล่งกบดานของทั้งคู่ที่แอบมาตั้งแคมป์หลบซ่อน
สวนลำไยของชาวบ้านพื้นที่บ้านใหม่ชัยมงคล
ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
คือหนีข้ามจังหวัดแล้วฮะเพราะก่อเหตุที่จังหวัดพิจิตรนะ

เป็นพื้นที่บ้านชายน้ำตำบลโกสัมภีนนคร
ตำบลโกสัมภีร์อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
เจ้าหน้าที่ก็พบรถเก๋งนี่แหละค่ะ
ของผู้ต้องหาซุกซ่อนคือพ่นสีดำทั้งคันแล้วนะ
เปลี่ยนจากสีบอลเงินใช่ไหมคะเป็นสีดำใช่ไหมคะ
อกจากนี้พบสีสเปรย์สิบกระป๋อง
อุปกรณ์เครื่องสนามเครื่องยังชีพ

เจ้าหน้าที่ก็เลยกระจายกำลังออกไล่ล่านะคะ
จนกระทั่งจับกลุ่มตัวนายอมรีไว้ได้

ก็เกิดขึ้น สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจได้ขอสารอนุมัติหมาย

ก็คือชายชาวฝรั่งเศสจับกลุ่มตัวได้
แต่ว่าหญิงชาวไทยอยู่ระหว่างการติดตามตัวค่ะ